คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องวินวินกันดีกว่า

แต่นี่เป็นเรื่องของพี่วินและพี่วิน

ในกลุ่มเพื่อนร่วมอาชีพนะครับ
แต่ว่าไม่ได้เกิดจากการแย่งลูกค้านะ
แต่มันมีมูลเหตุที่ผมจะเล่าให้คุณผู้ชมฟัง

เพราะว่าคลิปนี้เผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียลครับ

มาพร้อมอาวุธยาวเลยนะฮะ
จากนั้นเดินปรีเข้าไป
แล้วก็วิ่งไล่ทำร้ายพี่วินที่ถือเก้าอี้ในการป้องกันตัว
พี่วินที่ถือเก้าอี้พยายามที่จะปีนข้ามเครื่องกีดขวางเข้ามา
ในบริษัทแห่งหนึ่งเพื่อจะหนีไง
แต่ปรากฏว่าหนีไม่พ้นก็โดนตีไปหลายที

พี่วินไม้ยาวก็วิ่งตามมา
แต่รอปภก็ช่วยกันเจรจา
แล้วก็ห้ามปรามกันไว้ได้ให้สงบสติอารมณ์กันไว้ก่อนนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณหน้าคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง

เกิดขึ้นวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา

ใช้ท่อนเหล็กไล่ทุบตีเพื่อนวินอีกคนหนึ่ง
และระหว่างนั้นก็มีรอปภคนหนึ่งเข้ามาช่วยห้ามปราม
เราเห็นภาพจากกล้องสองมุมนะนะครับ

มีคนได้รับบาดเจ็บไปหนึ่งคน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราได้ไปพูดคุยกับผู้เสียหาย
หรือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือคนที่ถูกตีนั่นแหละ
ซึ่งคนที่ถูกตีเล่าให้ฟังนะครับว่าเคยสนิทสนม
และรู้จักกับพี่วินเสื้อส้ม
ชื่อว่านายสารยุทธ์เป็นอย่างดี

ต่อมาพี่วินสรายุทธ์เนี่ยแต่ก่อนเขาทำอาชีพอื่น
แต่ตอนหลังเขาอยากจะหันมาทำอาชีพ
เป็นคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างบ้างนะครับ
แต่ว่าไม่มีรถจักรยานยนต์เป็นของตัวเอง
แม่ของผู้บาดเจ็บก็เลยใจดี
ออกเงินดาวน์รถจักรยานยนต์ให้พี่วินสรายุทธ์เขา
และบอกวินสรายุทธ์ไปผ่อนรถต่อเองนะ
แต่ปรากฏว่าพี่วินสรายุทธ์ผ่อนเพียงไม่กี่งวด

และท้ายที่สุดก็ทำให้บริษัทไฟแนนซ์
มายึดรถจักรยานยนต์คันนั้นไป
แต่ปรากฏว่าพี่วินสรายุทธ์ไม่พอใจ
ไม่พอใจตัวผู้บาดเจ็บ
ทั้งที่แม่ผู้บาดเจ็บเป็นคนออกเงินดาวน์ให้นะ
แล้วก็ให้พี่วินสรายุทธ์ไปผ่อนเอง
แต่ว่าตอนหลังถูกยึดรถไปก็รู้สึกโอ้โกรธ

ก็เลยเกิดการชกต่อยกัน
ขับไล่เขาออกจากวินที่รับส่งผู้โดยสาร
บริเวณหน้าสถานีอนามัยบ้านมาบยางพร
ทั้งยังห้ามเขาเนี่ยห้ามผู้บาดเจ็บเนี่ย
รับส่งผู้โดยสารในบริเวณนั้นด้วย
คือหวงพื้นที่แล้วเหมือนพานอะ ค่ะ

ซึ่งอยู่ห่างจากสถานีอนามัยบ้านมาบยางพร

คือแยกวินกันอยู่แล้วไม่ข้องเกี่ยวกันก็ได้

มีลูกค้าโทรศัพท์เรียกให้มา

แต่เมื่อวินสรายุทธ์เห็นเข้า

ถึงขั้นถือไม้ถือเหล็กเนี่ย
วิ่งไล่ตีไล่ฟาดกันนะฮะ
ก็เขาบอกว่าถ้าเกิดว่า

บอกว่าถ้าเกิดว่าคราวหน้าจะให้เจอที่ไหน

เขาจะตามตีให้ตายเขาเคยบอกผมแบบนี้นะ

โดยบังเอิญที่ว่าผมไปรับลูกค้าที่หน้าคอนโดเอปิก

ลูกค้าโทรมาแล้วผมไปส่งลูกค้า

ผมก็ไม่ทราบด้วยว่าเขามาจากไหนมาตอนไหน
แต่แต่ตอนนั้นที่ดีอย่างหนึ่งคือ

ครับ แล้วเขาใช้เขาใช้อะไรตี ที่ผม

น่าจะเป็นเหล็กท่อนยาวประมาณเมตรเศษครับ

ปากตะโกนด้วยครับตะโกนว่าจะเอาผมให้ตายประมาณนี้ครับ
นี่แหละครับผู้เสียหายท่านนี้ยังบอกด้วยนะครับว่าขณะนี้
ตำรวจภูทรปลวกแดงยังรอใบแจ้งผลการตรวจร่างกายเขาอยู่
ซึ่งเขาต้องเย็บแผลสองเข็มเนื่องจากบาดเจ็บที่ข้อศอกแล้วก็บริเวณฝ่าเท้านะครับ
แล้วก็ผู้เสียหายบอกด้วยว่าก็รู้สึกหวาดกลัว
เพราะว่านายสรายุทธ์แล้วก็พวกอาจจะดักทำร้ายร่างกายได้อีก
เพราะเมื่อกี้เขาขู่บอกว่าเอาถึงตายนะ
แล้วก็มีคนบอกว่าที่วินของนายสรายุทธ์ยังมีท่อนเหล็ก
ซึ่งเป็นอาวุธเก็บอยู่ที่วินตลอดเวลาเลย
โดยเขาบอกว่าหากเสร็จคดีความนี้แล้วเขาตั้งใจว่าจะพาครอบครัวเลยนะ
ย้ายกลับไปที่บ้านเกิดที่จังหวัดเชียงรายคือต้องย้ายหนีเลยล่ะ
เพราะกลัวว่าหากอยู่ที่นี่ต่อไปอาจจะถูกทำร้ายถึงแก่ชีวิตได้สักวันหนึ่งนะครับ
อยากให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีโดยเร็วนะครับแต่ตัวเขาก็ยังกลัวอยู่เนี่ยนะครับ
แต่ว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐานอย่างดีนะครับ